คุณผู้ชมคะไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ
กรณีที่มีการยิงกันบนถนนมอเตอร์เวย์ค่ะ
ตอนนี้ตำรวจเองเขาก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ส่วนเหตุจูงใจตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งสอบสวนนะคะว่า
มีเหตุอะไรจูงใจทำให้ก่อเหตุในครั้งนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่จุดเกิดเหตุบริเวณตรงข้ามสุเหร่าหัวหมาก
บนถนนมอเตอร์เวย์ขาออกมุ่งหน้าจากกรุงเทพไปชลบุรีค่ะ
เพื่อไปสอบถามถึงเหตุการณ์ที่คนร้ายขับรถประกบยิงนายณัฐชัยเพ็งทอง และนางสาวเกมรินอิ่มสุขแฟนสาวจนได้รับบาดเจ็บ
ขณะจอดดูกลุ่มเด็กแว้นแข่งรถริมถนน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
โดยนางสาวรัณวรรณเอี่ยมจันทร์อายุ ยี่สิบแปด ปี คือเขาก็อยู่อาศัยชุมชนในบริเวณที่เกิดเหตุอยู่ริมถนนแถวนั้น
ก็เล่าให้ทีมข่าวฟังค่ะว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นจุดที่เด็กแว้นมักจะมารวมตัวแข่งรถจักรยานยนต์กันเป็นประจำ
โดยคืนเกิดเหตุค่ะเวลาสักประมาณตีสองถึงตีสามขณะนั้นเธอนอนหลับอยู่ค่ะ

แต่แฟนของเธอเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงปืนเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก นัดตามภาพคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันค่ะ
เธอก็เลยวิ่งออกมาดูเห็นกลุ่มเด็กแว้นเนี่ยพากันวิ่งหนีแตกกระเจิง
คนละทิศละทางเพราะต่างกลัวถูกลูกหลง
ส่วนตัวเนี่ยก็รู้สึกกลัวเหมือนกันเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจเกิดขึ้นใกล้กับที่พักอาศัยค่ะ
ข้อมูลจากการสืบสวนทราบว่าเมื่อช่วงกลางดึกของคืนวันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วก็จอดรถอยู่บริเวณภายในถนนมอเตอร์เวย์ช่วงขาออก
คุณผู้ชมนะคะเห็นนะคะว่าจอดรถอยู่ข้างๆทางแบบนี้รวมกับอยู่กลุ่มวัยรุ่นนะคะที่กำลังแข่งรถกันอีกหลายคัน
นายณัฐชัยเนี่ยยืนอยู่บนบันไดข้างประตูหน้ารถฝั่งคนขับเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมคงจะเห็นภาพนะคะ
แล้วก็ใช้มือเนี่ยจับที่หลังคาคือออกมานอกรถนะคะออกมานอกตัวรถเลยยืนอยู่บนบันไดรถเพื่อที่จะดูเด็กแว้นเนี่ยแข่งซิ่งในมุมสูง
จากนั้นคนร้ายที่นั่งเบาะซ้ายคู่คนขับใช้ปืนลูกโม่ยิงใส่นายณัฐชัยทำให้กระสุนถูกบริเวณศีรษะหนึ่งนัดและกระสุนทะลุกระจกด้านขวามาถูกบริเวณหน้าอกซ้ายของนางสาวเกมรินแฟนสาวหลังก่อเหตุคนร้ายก็เร่งเครื่องขับรถหลบหนีไปทันทีนะคะ
โดยตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดคาดการณ์ว่าคนร้ายจะมีสองคนค่ะ
ทั้งนี้ต้องให้เวลาเจ้าหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนนะคะ เพราะว่าเบื้องต้นเดี๋ยวจะไปทำการพิสูจน์ทะเบียนรถของผู้ก่อเหตุ
อันนี้แหละจะเป็นเบาะแสที่จะนำไปสู่การติดตามตัวคนร้าย
แล้วก็เชื่อว่าอีกไม่นานจะสามารถออกหมายจับคนร้ายได้อย่างแน่นอนค่ะ